เหตุการณ์นี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
มีแต่หนี้หนี้จะเยอะไปไหนล่ะครับพี่
เฮ้ย จะมีเงินเก็บพอจ่ายไหมเรา
ประหยัดประหยัดหน่อยก็ดีนะครับพี่
อนาคตจะได้ไม่ต้องเครียดแบบที่เป็นอยู่
พ่อ เครียดอะไรหรอ?

หาเงินมาได้เท่าไหร่เนี่ยก็ต้องจ่ายหมดเลยอะ
มีเท่าไหร่ก็เอาไปใช้หนี้หมดน่าเห็นใจนะครับ

อันนี้มันค่าสมาชิกสปาแถวบ้านนะแม่
สมาชิกสปาอีกมา สปาอะไรครับพี่

โอ้โห รอดตัวไป
เกือบจะโดนภรรยายึดหนี้แล้วล่ะครับ
แล้วไป เอางี้ดีกว่า
เดี๋ยวแม่ไปทำอะไรอร่อยอร่อยให้พ่อกินนะ

โอ้โหเห็นใจ

เฮ้ยตกใจอะไรขนาดนั้นล่ะครับ
แม่ นั่น เนินปูน

แล้วมันยังไงครับงง
อ้าวเฮ้ยมาเคลียร์กันก่อน

เมื่อกี้ใช่ไหมตอนที่แม่กำลังจะเข้าไปทำกับข้าวใช่ไหม

นั่นแหละ จังหวะที่แม่กำลังจะก้มไปเปิดเตาแก๊ส

มันจะมีผลร้ายต่อคดีความและหนี้สินนะ

หรือว่านี่ทั้งหมดนี้เป็นเพราะเนินปูนใต้ซิงค์น้ำ
บางทีนะไอ้หนี้สินเยอะแยะพวกเนี้ย
มันอาจจะเกิดจากเนินปูนใต้ซิงค์น้ำก็ได้

แบบนี้มันต้องทุบทุบให้หมด
นงเนินปูนอะไรใดๆในบ้านทำลายมันให้หมดจะได้ไม่มีหนี้สินตามมาว่าแต่ความเชื่อ
ล้างจานหรือใต้ซิงค์น้ำจะส่งผลร้ายทำให้เกิดคดีความ
แล้วก็ทำให้เป็นหนี้เป็นสินจริงไหมนะครับ
สำหรับศาสตร์ฮวงจุ้ยปัญจธาตุ การไหลเข้าของพลังงาน
ไม่ได้ไหลละเลียดพื้นเข้ามาซึ่งถ้าท่านมองในส่วนนี้
แล้วท่านเข้าใจว่าพลังงานไหลละเลียดพื้นเข้ามา
แล้วเจอเนินปูนตรงนี้แล้วส่งผล
ท่านก็ไม่สามารถวางของเกะกะตามบ้านได้เลย
ทุกอย่างมันจะเป็นของขวางหมดเลย
ดังนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องไปทุบทิ้ง
เพราะว่ามันมีประโยชน์ตรงที่ท่านสามารถวางหม้อ
วางภาชนะชิ้นใหญ่วางเครื่องครัวชิ้นใหญ่อยู่ใต้เนินปูน
แล้วทำประตูปิดก็ได้หรือไม่ปิดก็ได้
ไม่ใช่ว่าเวลาท่านทำความสะอาดครัวแล้ว
ภาชนะต่างๆที่ท่านทุบเนินปูนทิ้งแล้ววางอยู่กับพื้น
น้ำหรือสิ่งสกปรกต่างๆก็จะไหลเข้าไปอยู่ใต้อ่างล้างจาน
ดังนั้นเนินปูนใต้อ่างล้างจานมีประโยชน์ครับ
ไม่ได้มีโทษใดๆเลยนะครับผม